ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับโดยสามารถตามยึดทองคำมาได้บางส่วน
อีกส่วนหนึ่งนั้นยังตามไม่เจอผู้ต้องหาอ้างว่า
เอาไปให้เพื่อนหลอมแล้วก็ถูกเพื่อนโกงเอาไป

ดูสร้อย เราพูดว่ายังไงอะ
ถูกตำรวจสืบสวนสะกดรอยจนจับกลุ่มตัวได้
กลางวงปาร์ตี้ยาที่โรงแรมย่านนทบุรีเมื่อวานนี้
โดยเจ้าตัวทำทีมาขอดูสร้อยที่เคยดูไว้หลายวันก่อน

เจ้าตัวจึงเอากระดาษที่เขียนข้อความคมคู่

พร้อมกับยกปืนขึ้นมาขู่จนคนขายกลัว
กวาดสร้อยทองเส้นใหญ่
ส่งให้กับคนร้ายลงในกระเป๋าผ้าที่เตรียมมาทั้งหมด
ร้ายครับ ครับให้ทำตามที่บอก คือไม่อยากทำร้าย ให้ทำตามที่ที่ในหนังสือ ใช้ปืนนี่คือปืน บีบีกันเหมือน บอกครับ ปืนบีบีกันเหมือนกัน
ก็คือก็แล้วแต่เขาหยิบให้ครับ
แต่ว่าทองที่หยิบให้ก็อยู่ตรงนี้แล้วส่วนใหญ่
แต่เรื่องสำคัญที่สุดคือทองที่ผู้ต้องหาปล้นออกไปจากร้าน
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีทองทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ล่าสุดวันนี้ยืนยันตัวเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเท่านั้น
แต่ตำรวจติดตามมาได้แค่เก้าสิบเจ็ดบาท
ยังมีอีกเกือบหกสิบบาทที่หายไปแบบไร้ร่องรอย
จากข้อมูลของตำรวจบอกว่าคนร้ายอ้างว่าถูกเพื่อนที่หลอมทองโกงไป
เพราะตัวเองหวังเอาทองไปเปลี่ยนสภาพ
ทั้งยังเอาทองไปใช้หนี้จ่ายค่ายาเสพติด
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
คาดว่าคนร้ายอาจจะปลายฝากใครสักคนก็เป็นได้
คนที่รับไปหลอมโกงเขาไปอีก
แต่อยู่ในขั้นตอนที่พนักงานสืบสวน

ทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาไปใช้หนี้ยาเสพติด

แต่เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนแจ้งว่า

มันต้องอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนว่า

หรือเอาไปฝากใครแล้วแกล้งบอกกับเรา

อย่างเช่นบอกว่าเอาไปให้พวกเอาไปหลอม
หรือจ้างให้เขาไปหลอมแล้วถูกโกงไป

แต่เราอยู่ในระหว่างที่เราต้องดำเนินการ

ระหว่างที่ตำรวจไปติดตามจับกลุ่มตัว

พบว่าเจ้าตัวอยู่ระหว่างปาร์ตี้ยากับเพื่อน

ว่าทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการปล้นทองในครั้งนี้
ทั้งนายอัศวินยังยืนยันว่าตัวเองทำเพียงคนเดียวเท่านั้น
จากประวัติของเจ้าตัวพบว่าเคยมีประวัติเพียงยาเสพติดในบ้านเกิดที่ชุมพร
แต่ไม่พบมีประวัติลักจี้ชิงปล้นมาก่อน
และถึงแม้ว่าตำรวจจะสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้อย่างรวดเร็ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเร่งคลี่คลาย คือทองอีกเกือบ หกสิบ บาทที่ยังหายไปและติดตามเอามาไม่ได้
สุดท้ายจะจริงตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
หรือถูกนำไปฝากไว้กับใครแล้วค่อยกลับมาเอาภายหลังพ้นโทษกันแน่
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน